มาต่อกันที่ดราม่าอีกหนึ่งดราม่าร้อนเหมือนกันค่ะ
เขามีการกระทู้ขึ้นมาในเรื่องของข่าวเฉาอีกแล้ว
ที่อ้างว่าทำร้ายร่างกายเพื่อนสาวผิวคล้ำ
ซึ่งเป็นเพื่อนของดาราสาวคนนึงที่จู่ก็เอาแก้วพลาสติกปลาใส่หน้า
ตามด้วยเอาขวดไปตีที่หน้าอีกรอบ
เพื่อนสาวผิวคล้ำได้รับบาดเจ็บเลือดอาบจมูกหัวแตกนิดหน่อย
ซึ่งเรื่องเนี่ยจบลงที่การขอโทษขอโพยกัน
แล้วก็พาผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลไม่มีการเอาเรื่องเอาความ
ได้รับคำตอบว่าเพื่อนสาวผิวคล้ำก็คือรัศมีแขนั่นเองน่าสงสารมากเลย
ส่วนเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นมาจากความเข้าใจผิดและไม่ได้มีบาดแผลเยอะขนาดนั้น
แต่เจ้าตัวติดภารกิจอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตก็เลยไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ
กับหลานชายสุดที่รักอย่างน้องปกป้อง
พร้อมกับแคปชั่นว่าปกป้องรักลุงแข
ซึ่งคนในวงการบันเทิงก็มาให้กำลังใจเยอะเลยนะคะ
พร้อมกับออกมาปกป้องรัศมีแขด้วยการติดแฮชแท็กว่า
เซฟรัศมีแขกันยกใหญ่เลย
ไม่ว่าจะเป็นต้นหอมดีเจมะตูมดีเจดาด้าและจิ๊บปกฉัด
ยังไงก็อดใจรอนะคะเดี๋ยวเจ้าตัวจะออกมาเคลียร์ในวันพุธที่เก้ากันยายนนี้
และล่าสุดค่ะเมื่อเวลาบ่ายสามโมงที่ผ่านมา
รัศมีแขพร้อมกับทนายความส่วนตัวเดินทางเข้าให้ปากคำเพิ่มเติม
กับเจ้าหน้าที่ที่สพเมืองพัทยาหลังได้ลงบันทึกประจำวันไว้
เมื่อเช้ามืดวันที่สี่กันยายนในคดีเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย
โดยทนายความส่วนตัวเผยว่าในการพบเจ้าหน้าที่ครั้งก่อน
คุณรัศมีแขได้มาลงบันทึกประจำวันไว้หลังเกิดเหตุ
แต่ในครั้งนี้ได้มาแจ้งความเพื่อประสงค์ดำเนินคดีกับคู่กรณีนะคะ
รัศมีแขบอกว่าขอให้รายละเอียดทั้งหมดทีเดียว
วันที่เก้ากันยายนนี้ก็แล้วกัน
ก็เดี๋ยววันพุธนี้เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ
ว่าตอนแรกมีการขอโทษขอโพยกันไปแล้วนึกว่าเรื่องจะจบ
แต่ตอนนี้เนี่ยก็แจ้งความดำเนินคดีกันไป
เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะ แฮชแท็ก save รัศมีแขเนาะ